ทางภาคใต้ตอนนี้เขาเดือดร้อนกันเหลือเกินค่ะคุณผู้ชม
น้ำท่วมภาคใต้หลายพื้นที่หลายจุดเลยนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าอยู่ไม่ไหวจริงต้องขนข้าวขนของ
หนีน้ำรวมถึงต้องย้ายที่อยู่แล้วนะ
พาไปดูที่จุดแรกกันก่อนเลยนะคะที่จังหวัดพัทธลุง
นี่คือสภาพที่ชาวบ้านต้องเจอค่ะ
ตอนนี้น้ำทะลักท่วมสูงในหลายพื้นที่เลยนะคะ
โดยเฉพาะจุดนี้เนี่ยเป็นบ้านของชาวบ้านในพื้นที่หมู่หนึ่ง
ตำบลมะกอกเหนืออำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุงค่ะ
ช่วงดึกที่ผ่านมานี่เองค่ะชาวบ้านต้องรีบ
ขนย้ายเข้าของใช้คำว่าอพยพดีกว่า

คือน้ำมันมาจากฝนที่ตกอย่างต่อเนื่อง
รวมถึงน้ำอีกส่วนหนึ่งมาจากฝ่ายชนรับประทาน
ท่าแนะที่ถูกปล่อยลงมานะคะ
มันมาบรรจบกันก็เลยทำให้น้ำระดับมันท่วมสูงค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเจ้าหน้าที่ก็เตือนคนที่ใช้รถใช้ถนนต้องระมัดระวังกันด้วย
จากเจ้าหน้าที่ในท้องถิ่นเตือนแล้วนะคะ
ทางจังหวัดก็ประกาศเตือนประชาชนที่มีบ้านเรือนอาศัยริมอยู่ที่ริมแหล่งน้ำ

คอยติดตามรับฟังคำแนะนำการพยากรอากาศจากทางการอย่างใกล้ชิด
หรือถ้าเกิดว่าชาวบ้านต้องการความช่วยเหลือก็สามารถประสานไปที่เจ้าหน้าที่
ในพื้นที่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
พัทธลุงไปดูนครศรีธรรมราชเช่นเดียวกันคุณดูนะ
เนี่ยห้ามรถทุกชนิดสัญจรผ่านเพราะอะไร
ถนนคุณผู้ชมตอนนี้เละเป็นโจ๊กแล้วนะคะ
เพราะตอนนี้ฝนตกกระจายเป็นวงกว้างตลอดทั้งวัน
ก็เลยทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำรวมถึงระดับน้ำในคลองสายหลักต่างเนี่ย
มันเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วน้ำมันไหลไปปะทะผิวการจราจร
ตอนนี้พื้นผิวการจราจรถนนหลายสายได้รับผลกระทบเสียหายค่ะ
ถนนท่าโพถนนท่าด่านถนนบ่ออ่างถนนอีกหลายสาย
เขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราช พังเสียหายนะคะ
ผู้ราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชได้สั่งการให้ระดมเครื่องสูบน้ำ
จำนวนสามสิบเครื่องเร่งผันน้ำออกจากตัวเมือง
ให้มากที่สุดให้เร็วที่สุดพร้อมเตรียมความพร้อมเรื่องของ
เรือท้องแบนจำนวนห้าสิบลำเพื่อไปช่วยประชาชนในพื้นที่
ถ้าเกิดว่าระดับน้ำเนี่ยมันเพิ่มรุนแรงมากกว่านี้นะคะ